สู้ดีวะ สู้ดีวะเพราะว่าคุณหมอป่วยเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้าย
คุณหมอได้ไหมครับทีมงานขึ้นภาพคุณหมอมาก่อนนิดนึง

เราติดต่อไปขอสัมภาษณ์แต่คุณหมอบอกว่ายังไม่สะดวก

คุณหมอป่วยมะเร็งปอดระยะสุดท้าย

ทั้งงานความรักครอบครัวสุขภาพ
ก็ส่งกำลังใจให้กับคุณหมอครับ
ปรากฏว่าล่าสุดคุณมิ้นคุณผู้ชมดูภาพต่อไปนี้
มีผู้ชายสองคนหน้าตาดีทั้งคู่ครับ
อีกคนหนึ่งฮะด้านขวานี่คือตำรวจ
ด้านซ้ายต้องเปลี่ยนเป็นภาพของเชฟครับ

ทั้งตำรวจแล้วก็เชฟเนี่ยคุณผู้ชม
คือปรากฏว่าคือหน้าตาดีทั้งคู่แหละ ค่ะ
แล้วใครจะไปคิดว่าคือเขาเนี่ยป่วยเป็นมะเร็งเหมือนกัน

คุณผู้ชมครับนี่คือตำรวจหนุ่มอนาคตไกลครับ
พันตำรวจตรีรุ่งคุณจันทโชติครับ

เดี๋ยวไล่โพสต์เขาไปเลยนะฮะทีมงาน

คุณผู้ชมตามเรื่องนี้พร้อมกันครับเขาเล่าเรื่องราวบอกว่าเขาเป็นตำรวจนะ
ทำงานหนัก พักผ่อนน้อยเป็นเรื่องธรรมดาเปลี่ยนโพสต์ครับ
คือเขาเนี่ยเป็นคนรักการออกกำลังกายถึงขั้นที่ว่าเสพติดก็ว่าได้
นี่นะฮะถามว่ากินเหล้าสังสรรค์บ้างไหมมีครับกินเหล้าสังสรรค์ตามประสาวัยรุ่น
แต่บุหรี่ไม่ได้สูบนะที่บ้านก็ไม่มีใครสูบ จุดเปลี่ยนชีวิตเกิดขึ้นเมื่อสงกรานต์
ปีที่ผ่านมาคือปีนี้สงกรานต์หกห้าภาพนี้ครับคุณผู้ชมคุณมิ้น
สังเกตดีๆวันนั้นเขารู้สึกว่าแขนข้างขวามันแข็งตึงงอลำบาก
แล้วสีของแขนเริ่มเปลี่ยน ไปหาหมอหลายที่ได้แต่ยาแก้อักเสบมากินครับ ค่ะ
ต่อเนื่องสามวันอาการไม่ดีขึ้นแล้วแปลกคือมีอะไรบวมอยู่ที่คอ
ไม่ดีขึ้น เจาะชิ้นเนื้อที่คอไปตรวจเห็นไหมฮะแปะผ้าแปะแผลไว้ตรงนั้น ค่ะ
วันผ่านไปผลออกมาเขาบอกว่าพบว่าเป็นมะเร็งปอดในระยะลุกลามเข้าต่อมน้ำเหลือง
โอ้โห ช็อกนะฮะ พันตำรวจตรีรุ่งคุณอนาคตกำลังไปได้ไกลเลยอะรักการออกกำลังกาย
สุขภาพดีมาตลอดช็อกเพราะรู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็งปอดระยะลุกลามบุหรี่ก็ไม่ได้สูบค่ะ
นี่นะฮะ ตอนนั้นช็อกแต่ก็ต้องตั้งสติ หาทางแก้ไข การรักษาของคุณตำรวจคือ
ให้คีโมครับ เคมีบำบัดบวกกับฉายสีฉายแสงก็คือ ฉายรังสีนะฮะ อืมค่ะค่ะ
บริเวณทรวงอกเขาบอกว่าถามว่าทรมานขนาดไหนเดี๋ยวดูภาพต่อไป
ภาพที่คอเขาไหม้เป็นรอยแผลก่อนที่จะมีการตกสะเก็ดนะฮะ
หลังจากที่มีการมาร์คจุดแล้วบริเวณทรวงอกอะไรต่าง ๆคือทรมานมาก ค่ะ
คือเห็นเขาบอกว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับอาเจียนตื่นทุกชั่วโมง
แสบตรงหลอดลมหลอดอาหารหมดเลยอะ
เห็นไหมฮะ ปื้ดดำอยู่บริเวณคอตรงจุดนั้นนะครับ โอ้โห

สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เขาต้องเผชิญและเจอเจอแล้วเห็นสังเกตผมของเขาสิครับ
ผมเขาร่วงเป็นผลกระทบหลังจากที่เข้ารับการรักษา
ผมร่วงเป็นหย่อมเลยตัดสินใจถ้างั้นก็โกนผมไปเลยก็แล้วกัน
ผ่านช่วงวินาทีทรมานทรกรรมมาพอสมควร
เขาขอบคุณทุกกำลังใจเพราะวันนี้เขาเริ่มดีขึ้นครับ
คือผลการรักษาเนี่ยให้คีโมฉายแสงเชื้อมะเร็งมันไม่ลดลงเลยคุณมิ้นคุณผู้ชม
มันยังขนาดเท่าเดิมคือมันสู้กลับ
ก็เลยต้องเปลี่ยนแผนการรักษาตอนแรกตั้งใจว่าจะทำให้ไอ้เจ้าเชื้อมะเร็งมันหาย
หายขาดไม่ได้ไปเจอวิธีการรักษาคือให้ยาเพื่อกดเชื้อเอาไว้
คือต้องอยู่กับไอ้เจ้ามะเร็งนั่นแหละอยู่ไปประคองกันไปให้นานที่สุด
ต้องดูแลทั้งสุขภาพกายและจิตใจ
วันนี้เขาเริ่มออกมาวิ่งออกกำลังกายได้บ้างครับแต่อาจจะไม่ได้แข็งแรงเท่าเดิม
เขาบอกว่านี่ก็ทรมานเหมือนกันนะคือเห็นคนอื่นออกกำลังกายได้
แบบที่เขาเคยทำได้เมื่อก่อนเป็นสิ่งที่เขาก็อยากจะกลับไปทำ
แต่มันทำไม่ได้แล้ววันนี้ คือคนที่ชอบออกกำลังกาย
แล้วอยู่มาวันหนึ่งที่แบบต้องหยุดต้องออกมันหยุดออกไปอะ

ใช่ครับเนี่ยครับคุณผู้ชมครับ
เหล่านี้เป็นสิ่งที่เขานั้นได้เจอเจอ
ล่าสุดเขาไปบวชนะฮะมีภาพตอนที่ห่มผ้าเหลืองไหม

คือเป็นภาพตอนที่เขาไปบวชก่อนหน้านี้

คืออันนี้น่าจะเป็นเรื่องทางด้านจิตใจแหละ
ใช่ครับ ทุกวันนี้สึกแล้วนะครับ อืม
คือเข้าหาพระศาสนาช่วยเรื่องของจิตใจด้วย
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่เขาจะบอกกับเราทุกคนคุณผู้ชมครับ
เรื่องนี้สำคัญไม่ว่าจะเกิดอะไรในชีวิต
ชีวิตมันไม่แน่นอนถ้าหากเกิดอะไรขึ้น
ต้องตั้งสติเตรียมรับมือแล้วอยากจะบอกกาดอกจันไว้เลยร้อยดวง
เขาบอกแบบนี้เลยนะฮะคำว่าใจใจสำคัญมากใจต้องได้
ยาจะดีแค่ไหนถ้าใจไม่ได้ยาก็ไม่ได้ผล
นี่คือตอนที่เขาบวชนี่นะฮะปัจจุบันศึกแล้ว
ก็เป็นกำลังใจให้ นี่คือคุณตำรวจ
เดี๋ยวให้ขึ้นภาพเทียบอีกครั้งคุณตำรวจในภาพที่มีดาวประดับเต็มบ่า
แล้วเชฟที่ผมบอกคุณมิ้นคุณผู้ชมดูด้านขวาของจอครับ
เชฟคนนี้คือเชฟคนที่อนาคตกำลังไปได้ไกลเหมือนกัน
เป็นผู้ชายจบรั้วลูกแม่โดมธรรมศาสตร์ เรียนต่อทำเบเกอรี่ทำขนม
รักสุขภาพมากเดี๋ยวลองดูบางภาพที่เขาอวดคุณหน่อยฮะ

ค่ะคือแปลว่าเป็นคนใส่ใจร่างกายออกกำลังกายอย่างดีแน่
เช่นเดียวกันครับดูแลสุขภาพหมั่นออกกำลังกายกินคลีน
เลือกอาหารการกิน วันดีคืนดีมีอาการแปลกๆเกิดขึ้นกับร่างกายครับ อืม
เพราะว่าอะไร หุ่นของเขาสุขภาพของเขาที่แข็งแรงแบบนี้
จู่พบว่ามีเหมือนกับบริเวณช่วงต้นคอเป็นต่อมนูนขึ้นมา

คล้ายกันเลยครับ เดี๋ยวไล่ภาพไปพร้อมๆกันนะครับ อ้อ
เชฟคนนี้คือเชฟจิจิรพัฒน์เลิศเมธาตรินชาติ

ต่อมที่นูนขึ้นตอนแรกเข้าใจเป็นต่อมไขมันออกกำลังกายเยอะ

ปรากฏว่าไม่ใช่แค่ต่อมสิครับที่มันมันนูนขึ้นมา
มีอาการเลือดกำเดาไหลอยู่บ่อย
อาจจะพักผ่อนน้อยไปนิดนึงหรือเปล่ายังไง
กินยาแล้วไม่หายครับสุดท้ายตรวจเช็คอย่างละเอียดครับ
พบว่าเป็นมะเร็งฮะพบก้อนเนื้อร้ายเป็นมะเร็งโพรงจมูก
แล้วมันลามเข้าต่อมน้ำเหลืองมันเลยนูนตรงนี้ไงฮะ ค่ะ
ดันต่อมน้ำเหลืองโตออกมาตรงจุดนี้ เข้ารับการรักษาเช่นเดียวกัน อ๋อ
เหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบออกกำลังกายกินคีนกินดี
ทำไมต้องเจอแบบนี้กับชีวิตเขาต้องเจาะหน้าท้องครับ
เพราะว่าการให้อาหารกินไม่ได้ต้องเจาะหน้าท้องให้สารอาหารเข้าตรงจุดนั้น
นี่ครับ แล้วฉายแสงรักษาครบ สามสิบสาม ครั้ง
ระหว่างที่เขารับการรักษาคุณ ดูฮะ โอ้โ ฮ
อันนี้คืออาการเดียวกันกับตำรวจเมื่อสักครู่นี้เลยเขาบอกว่าพอฉายไปแบบมันจะไหม้
ภาพนี้คุณมิ้นคุณผู้ชม เป็นภาพตอนที่เขาเข้ารับการรักษาไม่กี่ครั้ง
และรู้สึกผลข้างเคียงมันเกิดขึ้นหนักเหลือเกิน
คิดอยากจะกระโดดจากชั้นสี่โรงพยาบาลฆ่าตัวตาย
แต่สุดท้ายได้กำลังใจที่ดีจากคุณแม่และครอบครัวครับ
เขารับการรักษาจนครบแล้วชีวิตวันนี้คุณเชื่อไหม
ตอนนั้นเขาอายุ ยี่สิบห้า ไม่รู้สาเหตุเกิดจากอะไรด้วยนะจนถึงวัน นี้ ค่ะ
รับการรักษาประมาณปีสองปีจนกระทั่งเชื้อมันหายครับ

เชฟจิเนี่ยวันนี้ไม่มีเชื้อมะเร็งในร่างกายนะ
เขาเลยอยากให้กำลังใจทุกคนใช้ชีวิตให้คุ้มค่า
กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีลองฟังฮะ
อะไรเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้แบบว่าเฮ้ยเราเราดาวน์แล้วแบบมีแรงฮึดสู้
มีแรงที่แบบเราต้องต่อสู้กับมัน
ก็ครอบครัวแหละครับครอบครัวคือเขา support เราตลอดอะไรอย่างเงี้ย
เขาสู้กับเรามาตลอดแล้วเราแบบถ้าถ้าเรายอมแพ้ก็แบบ
มันก็ไม่ดีต่อเขาประมาณนั้นนะครับ
ผมสนับสนุนนะครับกับการใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่
แต่คำว่าเต็มที่มันอาจจะต้องมี limit
อาจจะต้องมีสตินิดนึงในการใช้ชีวิตครับ
อาจจะต้องประเมินดูว่าสิ่งนี้มันอาจจะเกินขอบเขตของร่างกาย
คือร่างกายมันจะฟ้องครับว่าเอออย่างเงี้ยมันไม่ไหว
อย่าไปฝืนมันเลยก็คือก็ไม่ต้องไปฝืนร่างกายครับผม
แต่ก็ ยังสนับสนุนกับการใช้ชีวิตให้มันสนุกให้มันเต็มที่ครับ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะอย่างจีอะรักรักษาตัวเอง
ระวังตัวเองแทบตายยังไงก็มันก็เจอ
ทุกวันนี้ครับเขาถามว่ามีอุปสรรคไหมในการทำงาน
ยังมีนะฮะคือการรับรถ
คือรสชาติอาหารที่รับโดยลิ้นมันเปลี่ยนไปนะคุณมิ้นคุณผู้ชม
แล้วเขาต้องเป็นเชฟทำขนมอะค่ะ
จะทำยังไงมันคืออาชีพนะมันคือรายได้
คำแรกจึงเป็นคำสำคัญคือมันดีขึ้นแต่ไม่ได้ปกติ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ ถามว่ายังอร่อยเหมือนเดิมไหมท้าพิสูจน์ลองไปอุดหนุนและชิมได้ครับ ค่ะ

ตอนนี้เชื่อว่าเชฟจิน่าจะยังอยู่ระหว่างการดูหนัง
เพราะว่าตอนที่เราวีดีโอคอลเขาบอกว่าค่ำผมไม่ว่างนะพี่
ผมไปดูหนังนะ กลับมาใช้ชีวิตปกติได้แล้ว โอเค
ยินดี ด้วยก็จะเห็นนะครับเชฟจิเอยคุณตำรวจเอยคุณหมอเอย

แต่ทุกคนมีโอกาสเสี่ยงเจอกับโรคภัยไข้เจ็บได้ทุกเมื่อ
ดังนั้นมีสติในการใช้ชีวิตและไม่ประมาท
เป็นกำลังใจให้กับทุกคนหมั่นตรวจเช็คสุขภาพด้วยนะครับ ค่ะ